ระมัดระวังเรื่องของแก๊สกันด้วยนะครับ
เพราะว่าสาวใหญ่เปิดเตาแก๊สอุ่นแกงทิ้งไว้
ก่อนที่จะออกไปนอกบ้านเพราะจะไปจ่ายตลาดนะครับ
พอกลับเข้ามานะครับปรากฏว่าพบเจอว่าบ้านของเธอถูกไฟไหม้
โชคดีเพื่อนบ้านยังไม่ถูกไฟไหม้นะ
โชคดีที่เพื่อนบ้านได้กลิ่นได้กลิ่นเหมือนแก๊สหรือมีควันมีอะไรอย่างนี้ฮะ

แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุได้ทันนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันตัดกุญแจล็อกประตูหน้าบ้านเล็กที่
ในซอยหมู่บ้านขออภัยเจริญทรัพย์เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
หลังจากมีพลเมืองดีแจ้งมาว่าโอ้โหกลุ่มควันอะไรเนี่ยมันพวยพุ่งออกมาจากบ้าน
แล้วก็ไม่มีคนอยู่บ้านอีกต่างหาก
เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดประตูกระจกเลื่อนเข้าไปภายใน
ก็พบต้นเหตุอยู่ในครัวแล้วครับ
เพราะว่าเจ้าของบ้านเปิดแก๊สอุ่นแกงไว้
โอ้โห เพื่อนบ้านถึงขนาด โอ้โห

อุ่นแป๊บเดียวแล้วออกไปไหนไม่ได้นะฮะ
อันตรายนะครับก็เหม็นไหม้เกิดกลุ่มควันออกมา
ดีที่เจ้าหน้าที่มาถึงก่อนและสามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปได้ปิดแก๊สไว้ได้ทันก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้แล้วก็เมื่อนางสาวอังสนาเวียงวิร
เจ้าของบ้านมาถึงก็ถึงกับสุดร้องไห้เหมือนกันนะครับเพราะตกอกตกใจคิดว่าบ้านไฟไหม้ไปแล้ว
โดยบอกว่าเธออุ่นแกงไว้แล้วออกไปจ่ายตลาด
ระแวกนั้นนานไปหน่อย
ระวังนะฮะอย่าเปิดทิ้งไว้นะฮะ

ว่าเผลอละสายตาออกจากตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ